อยู่

พระก็กำลังสวดเลยครับอยู่ดีปุ๊บแกลุกขึ้นลุกขึ้นแบบที่แบบเก้าอี้กระเด็นอะ

แกบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยแกเห็นพี่หนึ่งมายืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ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
และในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งคืนนะครับที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่าน
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุกเรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ยินได้ฟังนั้น
คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่าครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราต้อนรับน้องพาคินครับ

วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว
โดยปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้คุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีที่มานั่งเห็นหน้ากันแบบนี้สักเท่าไหร่

ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่พาคินจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาโหดมากแค้นสั่งตาย

คือเรื่องนี้นะมันย้อนไปประมาณสักตอนที่ผมทำงานใหม่
ตอนนั้นนะผมเป็นวิศวกรสนามนะครับเป็นวิศวกรจบใหม่เลย
ไปสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วกันนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราคือเราเข้าไปเราก็จะได้เห็นแรงงานกลุ่มต่างนะครับ
ว่าเขาทำงานกันอย่างนี้เห็นการสนทนาบางอย่าง
ซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกจะแบบฟังแล้วสบายหูสักเท่าไหร่นะครับ
โดยทุกเช้านะครับกิจกรรมของการก่อสร้างเนี่ย
โดยผมจะบอกพี่แจ๊คว่าคือตอนเช้าเนี่ยกิจกรรมนี้

จะเรียกคนงานมารวมนะครับก็จะมีโฟร์แมนมีวิศวกรมี safety
เขาจะมาจ่ายงานกันนะครับแล้วทางโฟร์แมนก็จะจ่ายงาน
คนงานไปว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างต้องปีนนั่งร้านที่สูง
ต้องลงไปมุดอยู่ในรูนี้ต้องไปขุดดินทำกิจกรรมต่างไป
แล้วก็จะมี safety มาคอยชี้แนะว่าโอเคกิจกรรมนี้มีความเสี่ยงอย่างนี้นะ
คุณต้องใส่เครื่องป้องกันตัวเองไป จะทำอย่างนี้ทุกเช้านะครับ
ซึ่งมาเริ่มเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าจะมีโฟร์แมนของผมคนหนึ่งชื่อพี่อำนาจ
กิจกรรมนี้มันจะมีการจ่ายงานกันแล้วก็จะมีการตอบโต้สื่อสารระหว่างคนงานกัน
ซึ่งคนงานส่วนใหญ่เขาก็จะเงียบอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็จะมีคนงานบางคนเนาะก็จะเถียงคอเป็นเอ็นเลยว่า
ทำไม่ได้บ้างไม่อยากทำบ้าง ใช่ ครับ อันตรายเกินไปหรือเปล่า
โดยพี่อำนาจเนี่ยนะครับแกจะเป็นตอนนั้นเนี่ยผมจ่ายงานแกไป
คือแกจะดูเกี่ยวกับตกแต่งกรอบนอกของอาคาร
ซึ่งจะเป็นงานที่สูงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
แกก็จ่ายงานมาปุ๊บก็จะมีคนงานคนหนึ่งชื่อว่าพี่หนึ่ง
ซึ่งพี่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบสไตล์การทำงานของพี่อำนาจ
เพราะว่าเป็นคนที่พูดคำด่าคำฟังแล้วมันก็ไม่มีใครอยากทำครับ
สักพักนึงก็จะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
แกก็เลยจะมีการเถียงโต้เถียงหน่อย
เช่นแบบให้ขึ้นไปทำงานที่สูงไม่เอาอะร้อน
พี่อำนาจด้วยความที่เป็นหัวหน้างานเนาะก็ไล่กลับเลย

ใช่ครับไม่ให้ค่าแรงเลยวันนี้ไม่ต้องลงงาน
ก็เลยเรียกว่าแบบมันก็มีคู่นี้เขาก็เถียงกันมาตลอดนะครับ
ก็จะมีพอมี safety อ่า safety พี่ safety ก็คอยจะไปห้ามไปปราม
พอบางทีก็จะแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยขึ้นที่สูงนะใส่ safety belt นะ
แกก็เหมือนคนงานนะเนาะครับ
ก็ขึ้นไปอะไรที่มันไม่สะดวกไม้สะดวก
มันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับ
พอผมคุมไซส์นี้ผ่านไปเนี่ย
ปรากฏว่ามันมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น
วันนั้นเนี่ยตอนนั้นผมโดนควบคุมงานสองไซต์
คือเช้าเราเข้าอีกที่หนึ่งแล้วก็ประมาณสายมาเข้าที่นี้
เราก็โอเคเข้ามาปุ๊บเขาก็มีการจ่ายงานทำงานปกติแล้ว
ก็จะมีนั่งร้านที่สูงเก็บคนทำงานเก็บไป

เราก็ลงไปที่สำนักงานของเราชั้นใต้ดิน
ผมนั่งไปได้ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละครับพี่
มีคนงานแจ้งมาเนี่ยข้างบนเนี่ยมีคนตกนั่งร้าน
ผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปก็ไปกับพี่ที่เป็นเซฟตี้
ปรากฏว่าเป็นพี่หนึ่งเนี่ย

แกนอนกากเลือดอยู่ อ่าก็แบบ

ผมก็เลยแบบแบ่งกับ safety ทาง safety เขาเข้าไปดู
แต่เขาบอกเขาก็พูดมาว่าเฮ้ยไม่สามารถประถมพยาบาลเบื้องต้นได้

แล้วสภาพที่ตกลงมาเนี่ยนะครับพี่แจ๊ค
เป็นนั่งร้านสูงประมาณสี่ชั้นน่าจะหกหรือเจ็ดเมตรไม่รู้ผมจำไม่ได้ อื
เขาตกลงมาข้างกับกองทราย
ห่างกองทรายแค่เมตรเดียวเมตรสองเมตรเนี่ยแหละครับ
คือถ้าตอนนั้นตกลงมากองทรายก็คงจะไม่กระอักเลือด
ใช่ยังพอที่จะมีโอกาสรอดอยู่

ซึ่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโล อืม

แต่คือมันเหมือนน่าจะจุกนะครับ

แค่ประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเท่านั้น
ทางโรงพยาบาลโทรติดต่อกลับมาว่าแกเสียชีวิต
ใช่ครับคือเขาบอกว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยเข้าไปทิ้มปอด

เราก็คือไม่ไม่สามารถกู้ชีวิตได้
พอมีการเกิดเสียชีวิตในไซต์เนี่ยนะครับ

ทางผมเนี่ยโอเคก็จัดการเรื่องเรื่องทำทรงทำศพกันไปนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่อำนาจแกเนี่ยแกเริ่มแบบแปลก
จากเป็นคนที่โผงผางเป็นคนที่เลิศด่าคำพูดคำ
คือคนประเภทนี้เขาจะแบบมีอารมณ์แบบโวยวายมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แกดูเงียบเวลาไปสั่งงานไปคุยกับแก
ก็จะแบบดูซึมหน่อย
ผมก็เลยแบบคุยกับพวกบรรดาแก๊งโฟร์แมนของเขานะครับ
แกก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่อำนาจแกจะกลับไปที่หอพักเนี่ยแกนั่งกินเบียร์ทุกวัน
แล้วกินเบียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยแกซื้อเบียร์นะขึ้นไปบนห้อง
ผมก็เลยเข้าใจว่าแกน่าจะแฮ้ง
แต่สภาพแกเป็นอย่างนี้บ่อยเป็นอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์
เราก็เลยแบบเออเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
จนพอกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
วันนั้นเป็นวันพฤหัสของสัปดาห์แล้วผมเนี่ยไม่เห็นแกเลย
ผมก็เลยถามธุรการบอกว่าพี่พี่อำนาจมาทำงานไหม

ก็เลยเรียกคนงงคนงานมาก็ไม่เห็นนะครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เขาคงไม่มาทำงานเนี่ยน่าจะวันนี้วันพฤหัสเนาะสามวันละ

พอโทรไปปรากฏว่าเฮ้ยแกปิดเครื่อง
เราก็เลยคุยกับทางโฟร์แมนที่เขาอยู่หอเดียวกัน

เขาบอกในวันอาทิตย์ยังเห็นแกลงมาซื้อเบียร์ซื้ออะไรอยู่
ตอนนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปไปเคาะหน่อย
ป่วยแกไม่สบายเลยหรือเปล่านะครับ

เกิดมันเป็นอะไรตายในห้อง

พอประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยทางโฟร์แมนเขาก็ไปที่ห้อง
พอไปห้องเนี่ยน้องเขาโทรกลับมาบอกว่า
คือพยายามเคาะอยู่สักสิบนาทีแล้ว
ไม่มีแบบการตอบรับไม่มีใครเปิดออกมา

ใช่พอฟังแนบหูไปเนี่ยได้ยินเสียงลม
แล้วก็ด้านล่างนะครับตรงช่องประตูเนี่ยยังเห็นแอร์เย็นอยู่ อืม
คราวนี้ก็คือผมก็เลยมาคุยกับทางที่

เดี๋ยวช่างไปกับผมดีกว่าก็เลยไป
พอไปกันเนี่ยผมก็โอเคโทรประสานทางโฟร์แมนบอกว่าเฮ้ย

เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรให้เขาไขกุญแจเข้าไปนะครับ
พอก็ขึ้นไปผมก็เลยไปเคาะห้องกับ
ทางตัวของตัวพี่เซฟตี้ด้วยกันนะครับ
เคาะไปเนี่ยสักพักหนึ่งคือมันคือเราเรารู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะ
พี่ทางตัวเซฟตี้เนี่ยแกก็นอนนอนไปที่ประตูแล้วเอาจมูกนะครับ
ไปดมกลิ่น ซึ่งแกบอกว่ากลิ่นไม่สู้ดีแล้วช่าง
เราเราก็เด็กอะเนาะผมก็เลยกลัวผมก็เลยถอยมา
ห้องแกจะอยู่ตรงกับบันไดแกอยู่ชั้นสามผมก็เลยถอยออกมา

เขาก็ไขพอไขเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละพี่แจ๊ค
ก็คือประตูมันไม่สามารถเปิดได้สุดเพราะว่าเหมือนเขาคล้องโซ่ไว้ อื

ผมจะบอกว่ามันมันอบอวนมาก
หน้าตายแล้ว เนี่ยนอนอืดอยู่

รีบประสานเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิเข้ามา

เพราะว่าเดี๋ยวต้องแทงเคสให้บริษัทนะครับ

ผมก็ยืนอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่

เนี่ยผมไม่เห็นแกมาทำงานตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ

เห็นพี่เขาวันอาทิตย์

แสดงว่าศพนะตอนที่เห็นนี่คือ
โอ้โหอืดจนไม่รู้จะอืดยังไงแล้วอะ
ใช่ครับคือผมก็เลยแบบไม่น่าใช่นะ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วย้อนไปอาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสศุกร์
ผมยังเห็นแกยืนสั่งงานนะถึงไม่ได้คุยกับแก

ไอ้น้องที่เป็นโฟร์แมนสองคนเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน
บอกว่าช่างผมเห็นแกจริงนะ
แกเดินถือกระป๋องเบียร์เดินขึ้นเลย
คราวนี้ระหว่างที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลไปนะครับ
จู่ๆเนี่ยทางตัวของเจ้าหน้าที่ที่เก็บศพ
ผมก็ได้ยินเสียงเขาพูดมาอ่าโอเคห่อเรียบร้อยละกำลังจะยก

ทางเจ้าหน้าที่สองคนแล้วก็ตัวของพี่ที่เป็น safety ที่อยู่ในห้องนั้น
วิ่งออกมาแกบอกว่าแบบคือเหมือนตกใจครับ

ห่อผ้าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะห่อผ้าหลายชั้น
แต่ศพหนักแล้วทะลุผ้าลงมา
ผ้าห่อศพผ้าดิบนี่มันเหนียวมากนะ

คือส่วนหนึ่งเนาะผมก็พยายามมองในเชิงวิทยาศาสตร์
คือแกเป็นคนรูปร่างเตี้ยป้อมแล้วก็อ้วน
เราเข้าใจว่าน่าจะอืดหลายวัน

พอแกได้แบบขนศพไปอะไรอย่างนี้ครับ

ต้องไปให้ไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเขาจะต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่มูลนิธิประเมินว่า เจ็ดแปด วัน
แต่เรายังเห็นแกทำมาทำงานกันอยู่นะ

ผมเรียกว่าไงเหมือนคนลนอะไรบางอย่าง มีพิรุษ

เรื่องที่แกเสียชีวิตไปกี่วัน
ดีกว่าเดี๋ยวทางเขาไปชันสูตรมา

ปรากฏว่าผลชนะสูตรมาก็

โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก เก้าวัน

ตอนนั้นก็เป็นเรื่อง talk ใน site เลยล่ะ
เพราะว่าคนงานบางคนเนี่ยเออยังคุยกับแกอยู่
แกยังมาจ่ายงานแกยังมายืนจ้ำจี้จ้ำไชอยู่

จากแกเป็นคนที่พูดจาโผงผาง
แต่แกดูนิ่งซึมแค่นั้นเอง
โอ้ โอเคเราก็ติดต่อทางบ้านแกแกเป็นคนอยุธยานะครับ
เราก็ติดต่อเออเขาก็บอกว่าจะมีการสวดศพประมาณสามวัน
แล้วก็เผาเราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะไปคืนที่สองกัน

ตอนนั้นก็คือแบบแต่ละคนก็บอกว่าเออเฮ้ยแบบแกแกตายน่าจะเฮี้ยน
คือหอพักเนี่ยเราไม่ต้องพูดเลยหอพักเนี่ยเต็มเต็ม
พอไปวันนั้นไปเราก็ถึงกันประมาณสักหกโมงครึ่ง
พอเขาสวดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับต่างจังหวัด
จังหวะที่ผมไปจุดทูปไหว้แกนะครับอยู่ดีๆ
พี่ที่เป็นเซฟตี้เนี่ยแกก็เหมือนสะดุ้งอะ
คือจังหวะที่แกจะไปปักทูบเนี่ยอยู่ดีแกก็พังงะแล้วแกก็ถอยตัวมาเลย อื

แกมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับว่าแกเงยหน้าไปเนี่ย
แกเห็นพี่หนึ่งอะครับคนงานที่เสียชีวิตจากการตกนั่งร้านไปก่อน
กำลังเอามือดันโลงศพจากแท่นอะ

ผมเลยบอกว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่มีอะไรหรือเปล่า
บอกว่าอย่างนั้นช่างมาฟังช็อตสอง
คือช็อตสองเนี่ยตอนนั้นสวดอยู่

ขึ้นลุกขึ้นแบบที่แบบเก้าอี้กระเด็นแล้วแกวิ่งไปตรงด้านหลังครัว

เจอตรงที่ว่าเห็นพี่หนึ่งมายืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ
งานศพพี่อำนาจแต่คนเห็นพี่หนึ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้
มายืนทั้งเอามือดันโลงมายืนอยู่บนฝาโลง
ใช่ครับแล้วแกมาเฉลยอีกช็อตนึงว่า
ช็อตตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตกใจกันนะครับ
ตัวแกคือแกก็พยายามไปถ่ายรูปถ่ายหลักฐานถ่ายประวัตินะ

คือเขาก็ยกศพมาอยู่ประมาณไกลตาห่างตาแกล่ะ
แกบอกจังหวะที่เขาตะโกนเฮ้ยกันปุ๊บ แกเห็นนะ
ตัวของพี่หนึ่งยืนอยู่บนศพพี่อำนาจตอนที่เขาจะยกผ้าออก
มีหน้าทำให้ศพหนักแล้วทะลุผ้าลงไปเนี่ยเหรอ

ผมก็เลยถามบอกว่าพี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องราวนี้นะครับ
คือทางตัวพี่เซฟตี้เนี่ยเป็นคนเหมือนกำความลับไว้หมดทุกอย่างเลย
แกมาเฉลยว่าไอ้วันที่เกิดอุบัติเหตุที่พี่หนึ่งเสียชีวิต

เช้านั้นเนี่ยคือหนึ่งมันเดินมาบอกอำนาจ ว่าสภาพเขาไม่ไหว
เขาแฮ้งเขาขอทำงานบนพื้นดินได้ไหม

พี่อำนาจบอกว่าถ้าขออนุญาตนะครับ
ถ้ามึงกลับกูไล่มึงออก
ก็เลยแบบให้ปีนนั่งร้านไปนะครับ

คือพี่เขาก็พยายามที่จะใส่ชุดเต็มที่

แล้วก็คือพอไปนั่งฟังหลายคน

ผมก็เลยมองผลบทสรุปว่า
เขาพากันไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า

ตัวของพี่หนึ่งโอเคด้วยสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม
อาจจะตกลงมาจากนั่งร้านจริง
แต่ทั้งหมดเลยมันถูกบังคับจากพี่อำนาจ

จนสุดท้ายเนี่ย ผมก็เลยพยายามล้วงพี่เซฟตี้อืม

แกบอกว่า ตัวแก วันนั้นแกก็ไม่ห้าม
มันเคยเป็นความรู้สึกผิดอยู่ในใจ

แกหลังจากที่พี่อำนาจเผาศพไปไม่นานนะครับ

แล้วแกออกมาเห็นสองคนยืนอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดี มามาจะมา
จนสุดท้ายแกต้องลาออก
ไปบวชอยู่เกือบสามหรือสี่ปีไม่รู้ครับ

ในตอนที่เขาให้ชุดเซฟตี้พี่หนึ่งไปชุดมันพร้อมหรือเปล่า
คือชุดมันก็พร้อมแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นคนตรวจรายการไง
เป็นตรวจรายการตอนที่พอเกิดเคสมาปุ๊บเขาก็จะแทงเรื่องมา
ซึ่งอันนี้ผมผมขออนุญาตให้ความรู้เนาะคือตอนที่เขาแทงจดหมายเข้ามาเนี่ยนะครับ
ซึ่งร่างกายตัวเองไม่พร้อมบลาว่ากันไป
ใช่ครับพอดูสภาพตอนนั้นที่ศพน่ะคือแกใส่ชุด safety belt ครับ
แต่ตอนที่แกตกลงมาเนี่ยคือสายมันไม่ได้โดนคล้องเกี่ยว
แกใส่ชุดแต่แกอาจจะไม่ได้เอาสายสลิงไปคล้องเกี่ยวเอาไว้

คือถ้าแกเอาคล้องไว้เนี่ยแน่นอนแกตกมาแกก็ต้องติดอยู่ข้างบนนั้น

โอเคเข้าใจในเคสของพี่หนึ่งแต่พี่อำนาจอะทำไมถึงต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับพี่
คนที่ทำเซฟตี้คนนี้ทำไมถึงต้องมาหน้าบ้านอะมันมีอะไรมากกว่านั้นเปล่า
คือผมพยายามถามแกแล้วนะครับคือแกก็บอกว่าตอนนั้นมันก็เป็นความรู้สึกผิดของผม
ที่ผมไม่เบรกคือผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแฮงผมก็ยังสนับสนุนอำนาจ
หมายถึงว่าตัวของพี่เซฟตี้ณตอนนั้นมีอำนาจสามารถที่จะช่วยเบรก
คือช่วยค้านพี่อำนาจได้ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่พร้อม
ใช่ไม่ต้องขึ้นแต่แกก็ปล่อยพอปล่อยมาปุ๊บผมเลยบอกไง
มันน่าจะเป็นความแค้นจากพี่หนึ่งก็เลยส่งผลมาถึงเรื่องนี้ครับ
มันกลายเป็น บ่วงโซ่เลยนะมันเหมือนเป็นเป็นกรรมทางตรงหรือทางอ้อมก็ไม่รู้อะ
แต่ที่แน่เนี่ยการตัดสินใจของคนคนหนึ่งที่ทำให้คนหนึ่งจะต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ก็ต้องโทษได้ทุกคนเลยนะคือไม่ได้โทษใครคนใดคนหนึ่ง
ต้องโทษตัวของพี่หนึ่งเองด้วยที่สุขภาพร่างกายอาจจะไม่พร้อม
รู้ว่าตัวเองต้องทำงานแล้วดื่มเยอะทำไม
ตัวของพี่อำนาจก็ใช้อารมณ์ในการทำงานมากจนเกินไป
ส่วนตัวพี่เซฟตี้ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะหละหลวมในหน้าที่การงานของตัวเองลงไปหน่อยหนึ่ง
แต่ทั้งหมดเลยครับเราฟังแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้
แน่นอนว่าเรื่องของความไม่ประมาท นี่สำคัญที่สุด ใช่ครับ
ยิ่งเป็นงานในลักษณะที่คุณพาคินเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
งานที่มันจะต้องเสี่ยงเสี่ยงทุกรูปแบบเลยนะ
เนี่ยสำคัญที่สุดและที่สำคัญเรื่องของสุขภาพ

นั่นคือเรื่องของคุณพาคินมาในแนวเล่าแบบหล่อๆ

วันนี้ก็คงจะได้เห็นเป็นที่เรียบร้อย

และวันนี้หมดเวลาของสถานีผีดุของเราเป็นที่เรียบร้อย
ครั้งหน้าจะมีนักเล่าจากโซเชียลท่านไหน
มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

แล้วก็ติดตามสถานีผีดุของเราได้ทุกค่ำคืน

วันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ